คุณผู้ชมฮะอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเรานะครับ
จากการรายงานของสบคนะครับ
พบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดราย
ตามตารางตามตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเลยนะครับ
รายเป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย
แล้วก็ติดเชื้อจากต่างประเทศเข้าสู่เศษควารันทีนละสิบรายนะครับ
รวมแล้วมีผู้ติดเชื้อในบ้านเราทั้งสิ้นนะฮะ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด รายนะครับ
นี่ตัวเลขที่วงกลมวงกลมไว้นั้นเป็นตัวเลขที่อาจจะผิดพลาดอยู่นะครับ
เพราะว่าคุณหมอชี้แจงมาว่าตัวเลขที่ติดเชื้อในบ้านเรา
สะสมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
แต่ตัวเลขในช่องสีดำเห็นไหมฮะบวกสอง

บวกสองคือการเสียชีวิตเพิ่มของบุคคลที่ติดโควิดอีกสองคนนะฮะ
คนนี้กลายเป็นผู้เสียชีวิตรายที่เจ็ดสิบสี่และผู้เสียชีวิตรายที่เจ็ดสิบห้า
รายที่เจ็ดสิบสี่เป็นผู้ชายสัญชาติอังกฤษวัยหกสิบเอ็ดปี
แต่ทีนี้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมก็ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วก็ ยี่สิบเก้า สามสิบ ธันวาคมมีอาการเหนื่อยหอบนะฮะอาการซุดวันที่ เก้า มกราคม
ใส่เครื่องช่วยหายใจอาการแย่ลงแล้วก็เสียชีวิต

ส่วนอีกคนนึงที่เป็นผู้เสียชีวิตรายที่ เจ็ดสิบห้า ของประเทศไทยนะครับ
ก็เป็นผู้หญิงวัยห้าสิบหกปีเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ

แล้วก็เสียชีวิตก่อนเข้ารับการรักษาโควิดสิบเก้าเพราะอะไร
เพราะว่าเธอมีอาการคืออ่อนแรงลุกเดินไม่ไหวมาเดือนหนึ่งแล้ว

เพราะว่าทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสะพ้ายไปทำงาน
อยู่ที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างในจังหวัดไม่ได้อยู่กับเธอนะครับ
ส่วนสามีก็ทำงานส่งปลาริมถนนหน้าตลาดไทย

แล้วก็สั่งอาหารจากร้านอาหารให้มาส่งนะครับ
แล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้คุยกับใคร

ดังนั้นผู้สัมผัสใกล้ชิดสัมผัสเสี่ยงมีแค่สองคน

เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมเพราะว่ามีอาการจุกแน่น
หายใจไม่ออกแล้วก็โทรเรียกหนึ่งหกหกเก้ามารับตัว
แล้วก็เสียชีวิตจากอาการจุกแน่นหน้าอกนะครับ
แต่โควิดเพิ่งมาตรวจทราบภายหลัง

แต่ทีนี้ต้องตรวจไทม์ไลน์นะ

เพราะเป็นผู้ป่วยติดเตียงและอยู่บ้านเพียงลำพัง